คุณผู้ชมค่ะดิฉันมีข่าวดีสำหรับใครที่ชื่นชอบอากาศหนาว
เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าในสัปดาห์หน้านะคะ
จะมีลมหนาวแผ่ลงมาเสริมทัพจากประเทศจีนค่ะ
คุณผู้ชมเป็นสีเขียวแผลลงมาที่ประเทศไทยแบบนี้
ในขณะเดียวกันค่ะพี่น้องทางภาคใต้ต้องระวังฝนที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาวยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
กลางวันลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสี่ องศา

ในขณะเดียวกันภาคกลางและภาคตะวันออกข้ามถึงเช้าอากาศเย็น
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบห้า องศากับมีลมแรงค่ะ
ช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างร้อน สามสิบสอง องศา คลื่นลมสงบนะคะ
ส่วนภาคใต้เริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นประมาณร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
แต่พื้นที่ใดไม่มีฝนเนี่ยค่อนข้างร้อน สามสิบสาม องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังพอได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงค่ำถึงเช้านะคะคุณผู้ชม

อุณหภูมิต่ำสุดนะคะบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศา